มีมิติใหม่คุณผู้ชมปีนขึ้นไปนู่น
บนที่เขาวางลำโพงอยู่ข้างเวทีที่เขามีการแสดงอยู่

ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปตีกันบนนั่งร้านที่มีลำโพงอะ

มือจากพร้อมครับพี่น้องครับเสียงตบมือครับผมเรา
คือยังไงคะอยากให้เป็นที่จดจำ
ต่อยธรรมดาตีกันธรรมดาโลกไม่จำ

เฉินหลงหรือว่าดูองค์บากมากเกินไปคิดว่าเป็นจา พนม มา ดีไม่ร่วง เออ ดีไม่ร่วงตกลงมานะ
คือในหนังเขาจะมีใช่ไหม ขึ้นนั่ง ร้านปีนนู่นปี นี่ต่อยตีกันเนี่ย เนี่ยโอ้ โหดูแล้วเสียวอะ แบบปีนนู่น ปีนนี่ โห เหรอเห รอ น่ากลัวจริงค่ะ
นี่ตกลงมาก็ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอะ
จริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินค่ะ
ครับ เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลกันแล้วมีข้อความว่า
สังเวียนลอยฟ้าคืนลอยกระทงที่บ้านหนองแวง มิติใหม่ของการตีกัน โอ้โห อ่า
นั่งร้านที่เกิดเหตุตรงนี้นะคะเป็นนั่งร้านตั้งลำโพงเวทีการแสดงงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของครับ
อบตหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินค่ะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูใช่ไหมคะ
นั่งร้านมันสูงอะไรขนาดไหนยังไง จะมีโครงเหล็กสามชั้นต่อกันนะคะนี่เนี่ยนะคะ
ความสูงชั้นละประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรสามชั้นก็ประมาณห้าเมตรได้ค่ะ
กล้าปีนขึ้นไปเนอะ ตั้งลำโพงเสียงจะได้กระจายดังดังไง ทีนี้พวกนี้ อ่า เขาไม่ได้ให้ปีนไปตีกันไง
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสมาคมร่วมใจกาลสินกุศลสงเคราะห์จิตอาสาร่วมใจ นายฐานพงษ์เดชโสมอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เล่าว่า
คือบรรยากาศงานลอยกระทงเขาก็สนุกกันเขาก็มีรำวงย้อนยุคอะไรกัน ห้าทุ่มครึ่ง
มีผู้ชายใส่เสื้อยืดสีเขียวกางเกงยีนขายาวปีนขึ้นไปบนนั่งร้านตู้ลำโพง
ไปเต้นอยู่ก่อนค่ะครับไปเต้นอยู่ตรงนั้นคนก็ตะโกนเตือนตะโกนห้าม
แล้วก็พยายามจะเอาตัวลงมานะคะลงมาแล้วรอบนึงขึ้นไปอีกค่ะ
ทีนี้ก็เลยทำให้ผู้ชายที่ใส่เสื้อกล้ามสีดำไม่พอใจเมาด้วย
ปีนขึ้นไปเหมือนกับจะปีนขึ้นไปเพื่อดึงลงมาแต่กลายเป็นว่าถูกชก
ก็เลยต่อยกันเลยบนนั้นค่ะ เหมือนแบบทำเป็นเก่าเป็น อ๋อ
ไปเต้นบนเวทบนลำโพงนึกออกไหมล่ะ สุดท้ายก็เจ็บกันทั้งคู่ไง
ก็ส่งโรงพยาบาลสมเด็จนะคะคืออีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับขึ้นไป
ว่าจะดึงลงมาว่าพออย่าไปเต้นบนนั้นอะไรอย่างเงี้ย พอโดนไปก็เลย
เออแต่คนที่ขึ้นไปก็เมาด้วยนะคือต่างฝ่ายก็คงจะเมาอะ
ครับ นางเพชรจันฉายประดิษฐ์ผู้ใหญ่บ้านหนองแวงหมู่สิบหก
เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ในเหตุการณ์เขาก็สนุกกันอยู่ดีดีอะ
ตาคนนี้ปีนขึ้นไปไปเต้นบนลำโพงอะค่ะ อืม
คือคนที่เขาตะโกนบอกให้ลงมาแล้วก็พยายามจะดึงลงมา
เพราะเขาเห็นว่ามันอันตรายครับหนึ่งเสี่ยงจะตกลงมาอืม
สองถ้าโดนไฟช็อตทำยังไง ก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นจากความเมานะคะยังดีที่ทุกคนช่วยไม่ให้เหตุการณ์
บอกให้ลงมามันก็บ่ลงมา หมอหนึ่งกับกะสิเห็น
เห็นแล้วก็เลยวี่ตับขึ้นไปเกือบไปก่อน อืม

ที่นี่ก็ปีนขึ้นไปส่วนตัวปีนขึ้นไปก็

ว่าง่ายก็ไปตีกันนั่นแหละ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งบอกให้ลงมาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมลงครับ
สองสามรอบแล้วก็ไม่ยอมลงครับ

พอเห็นคลิปตีกันแบบนี้ฮะ

ให้ไปปีนลำโพงไม่ใช่ให้ไปตามหาชายสองคนในคลิป
เจอด้วยครับนี่ฮะติไปที่บ้านหนองแวงในอำเภอสมเด็จจังหวัดกรสินนะครับ
คนนี้คือนายอุทิศทองดีหรือว่าในจุกอายุสี่สิบสองแล้วนะครับ
เป็นคนที่ถูกต่อยคนผอมคนผอมในคลิปที่ถูกต่อยคนนี้นะครับ
เขาก็อยู่ในสภาพยังมีผ้าก๊อสอยู่ใต้ตาข้างซ้าย
เพราะว่าเจ็บจากการถูกต่อยเมื่อคืนเย็บไปสามเข็ม
ตอนที่หมอทำแผลเนี่ยหมอเปิดคลิปให้ดูด้วยนะ
จุกบอกว่าไม่ใช่ผม

ตอนที่ไปโรงพยาบาลเขาพาไปทำแผลเนี่ย
หมอเปิดคลิปให้ดูใช่ไหมเนี่ยจุก

จุกบอกว่าจำอะไรไม่ค่อยได้ฮะเมา
เมื่อคืนนี้กินเหล้าขาวที่บ้านไปสามขวด

แล้วก็ไปงานลอยกระทงที่จัดในหมู่บ้าน
ไปถึงก็ไปเต้นอยู่ข้างตู้ลำโพง

เต้นไปเต้นมาเฮ้ย
ไปอยู่บนลำโพงข้างบนได้ยังไง

เช้าวันนี้ตำรวจมาหาที่บ้าน
แล้วเปิดคลิปให้ดูก็เลยตกใจมาก
ว่าอุ๊ยนี่เราทำอะไรไปเนี่ย
เลขสนุกครับ ครับตอนนั้นเราเราเต้นอยู่ตรงไหนแล้วเราขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไงครับผม ว่าที่แรกเต้น

กระเทยนะครับแล้วก็คิดว่าเออแบบ
ดีน่าแบบนั้นว่าไม่ได้คิดแบบเรื่องนี้หรอก
ไม่รู้ว่าจะคิดแบบไหนคิดแบบนั้น ครับ ไม่รู้มันใครคิดไม่ออก จากนั้นพอเราขึ้นไปเต้นข้างบนแล้วครับผม เป็นยังไงครับ คือแล้วแล้ว ในคลิปอะมีการต่อยกันข้างบน ไม่รู้มันขึ้นมาเมืองใหม่นะ

ไม่รู้ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ยังไงนะ

คู่กรณีกันนะครับติก็ไปตามหา

ก็คือผู้ชายที่สวมเสื้อกล้ามสีดำ

นัวเลยคนนี้ฮะถอดเสื้อ
อยู่บ้านเนี่ยนายขวัญเมืองประดับเพศ

เมื่อคืนนี้เขากับเพื่อนก็คือจุกนั่นแหละ

เมื่อคืนนี้เขาก็ไปงานลอยกระทงกับจุก

เต้นกันอยู่หน้าเวทีกันอย่างสนุกสนาน
อยู่ได้ยินเสียงคนร้องเรียกชื่อจุก

ได้ยินเสียงร้องจุกจุกในจุกอะไรอย่างนี้

นั่งร้านที่มีลำโพงอะ
ก็เห็นจุกกำลังเต้นอย่างเมามัน

ขวัญบอกว่าขวัญก็พยายามเรียกเพื่อนให้ลงมา
เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน แต่จุกไม่ยอมลงมา

ขวัญบอกว่าขวัญก็ตบหน้าเพื่อนไปทีนึง

ขวัญบอกว่าผมคงไม่ต้องอธิบายมั้งฮะติ

แล้วก็ลงมากัน

รุ่งเช้าตำรวจถึงมาหาที่บ้าน

มันไม่ลงมาไม่สนใจมันเต้นกับเธอมันซื้อเลย แล้วเรา สุดท้ายเราทำยังไงครับ ผมก็ขึ้นไปเรียกมันลงมาครับ เรียกเรียกว่าไงเอิ้นเอิ้น เอิ้น
พื่อนอะ ลงมาลงมาเฮ้ย

ว่างสินะครับ แล้วเขาตอบกลับมาว่า

ตบทีตบไปหนึ่งทีแล้วเขาทำยังไง
สวนผมเลยสวนมาแล้วทำยังไงต่อ

ครับตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้กลัวว่าจะตกลงมาพี่

ติไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านมาด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่สัมพันธ์เหลี่ยมสิงหอน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านหนองแวงอะค่ะ

งานลอยกระทงก็รีบไปดูหน้าเวที

ปกติก็ตีกันหน้าเวทีไง ทุกคนก็สะกิดว่าผู้ใหญ่มองไปข้างบนสิตีกันอยู่บนโน่นบนนั่งร้านนู่น ไปดู หน้าเวทีก่อนนึกว่าตีกันตรงนั้น ก็เป็นเรื่องเกิน ครับ ผู้ใหญ่ไปถึงไปดูหน้า เวทีเหรออ่า
หลักอะไรหลัก เคี่ยงเสียงหลักลำโพงเขา

ตำรวจสพสมเด็จนำตัวไปเสียค่าปรับคนละ๕๐๐
ข้อหาทะเลาะวิวาสทั้งคู่ก็ไม่ติดใจเอาความอะไรกันเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไง
แต่ต้องปรับมาถูกแล้วฮะ คือแม้ว่าจะ ปรับโทษเท่านี้ก็ก็ต้องปรับฮะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นก็เห็นแล้วก็จะเอาอย่างนะครับ ใช่ ค่ะ